สาวกบางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดอาการบูชาลัทธิของตัวเองมากเกินไป
คลุ้มคลั่งอะไร เงี้ยเหรอ คลุ้ม คลั่งใช่คือพออะไรไม่ได้ตามความต้องการ
อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันผิดกับความเชื่อของเรา
แล้วก็ปรากฏว่าไม่ได้รับการตอบรับที่ดี

เขาไม่ได้ใช้มือเปล่า เขาตั้งใจทุบจริงจังนะคะ อ้าว
สาขาในเมืองดีจองประเทศฝรั่งเศสนะคะ
ใช้ลูกเปตองทุบ ไอ โฟน ว้าเขา กำอยู่ใน

ถูกทุบจริงทุบเลย
ได้ยินเสียงตุ๊บขนาดนั้นพังค่ะ
พนักงานเนี่ยอึ้งไปเลยทำอะไรไม่ถูกนะคะ
พนักงานรักษาความปลอดภัยเข้ามาคุมตัวชายคนนี้ออกไปในที่สุดนะคะ
คลิปนี้ถูกโพสต์ไว้โดยสมาชิก ยูทูบ รายหนึ่ง
วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กันยาที่ผ่านมา
จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าอุปกรณ์ที่ถูกทำลายส่วนใหญ่
มูลค่าความเสียหายทั้งหมดกว่า หนึ่งหมื่นเหรียญสหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยประมาณ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
จากภาพเหตุการณ์จะเห็นว่าชายคนนี้เริ่มลงมือทำลายข้าวของ
จนทำให้เสียงระบบกันขโมยดัง
แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดแต่อย่างใดนะคะ
หันมาเห็นว่าถูกถ่ายคลิปอยู่ก็พูดกับกล้องค่ะ
และปฏิเสธการรับประกันอุปกรณ์ สอง ปีหลังการขาย
ภายหลังนะคะพนักงานต้องเรียกพนักงานรักษาความปลอดภัย
เข้ามาควบคุมตัวให้ชายคนนี้ออกมานอกร้าน
ระหว่างนั้นก็รอเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วยจัดการต่อ
ซึ่งเหตุการณ์นี้แม้เข้าของจะเสียหายไป สามแสนกว่าบาท
ไม่ได้โกรธคนก็ไม่ได้ไปทำร้ายคนต่อนะคะ
ก็ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดค่ะ
คุ้มไหมนะที่ต้องจ่ายไป

ว่าการรับประกันของแต่ละประเทศเป็นยังไงบ้าง

แต่ปกติเขาก็ไม่แต่ละประเทศเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
แต่พอดีว่าของฝรั่งเศสอ่านภาษาฝรั่งเศสไม่ออก
ก็เลยไม่ได้คำตอบมาให้คุณผู้ชมนะคะคุณผู้ชมคะ
ใครอยู่ฝรั่งเศสไลน์มาบอกกันด้วยนะคะว่ายังไง
ใช่นะคะพยายามช่วยเหลือคุณผู้ชมแล้ว